สำหรับแม่จันวาดหรือว่าน้องปรางกัญญารันนั่นเองนะคะ
เธอก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เจอสถานการณ์แบบนี้แล้ว

อยากจะส่งต่อกำลังใจแล้วก็อุปกรณ์ต่าง
ให้กับทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่ได้ใช้กันด้วยนั่นเองนะคะ

เตรียมจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือโรงพยาบาลต่าง
ในจังหวัดที่กำลังขาดแคลนทั้งชุดแล้วก็หน้ากากอนามัยค่ะ
ครั้งนี้เจ้าตัวตั้งใจจะมอบสิ่งของเหล่านี้
ไปให้แพทย์พยาบาลที่อยู่ห่างไกลแล้วก็ถือโอกาสนี้แหละ
เอาว่าเป็นการทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดวันที่ห้าเมษายนนี้ด้วย
ซึ่งปรางเองก็เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าปกติในช่วงวันเกิด
เธอจะไปทำบุญที่บ้านเลี้ยงเด็กกำพระทุกปีเลย
แต่ว่าในปีนี้ขอร่วมสู้วิกฤตครั้งนี้ด้วย
รบกวนส่งรายละเอียดมานะคะ
สำหรับหน่วยงานต่างแล้วก็โรงพยาบาลต่างนะครับ

ซึ่งก็มีหลายคนค่ะเข้าไปให้ข้อมูลเป็นจำนวนมากเลยนั่นเองนะคะ
ข้ามฝากไปหานุ่มอาร์ตพระสุทธิ์กันหน่อยค่ะ

หลังจากที่ได้รับขวดสำหรับกรอกใส่แอลกอฮอล์แล้ว
รวมไปถึงหน้ากากอนามัยแบบผ้าจำนวน สามพันห้าร้อย ชิ้น
เพื่อเตรียมจะลงพื้นที่เอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนค่ะ
อาร์ตบอกไว้ว่าแพลนว่าจะขับมอเตอร์ไซค์ไปกับทีมงานนี่แหละ
ช่วงประมาณวันที่สี่วันที่ห้าเมษายนนี้นะคะ
ส่วนเงินบริจาคที่คุณผู้ชมทุกคนช่วยกันบริจาคกันอยู่
ยังคงเหลืออยู่เดี๋ยวจะเตรียมไปซื้อสบู่
สำหรับล้างมือเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ชุดจะมี แมสผ้าสามชิ้นหรือสี่ชิ้น
แล้วก็อันนี้หนึ่งหลอดนะครับ
ตอนนี้เงินเหลือ ผมอาจจะไปซื้อสบู่
ให้เขาไว้ล้างมือหรืออะไรอย่างนี้ด้วย

เดี๋ยวจะไปซื้อเครื่องพ่นแจกตามสถานที่ที่ที่กลุ่มสุ่มเสี่ยงนะครับ
ตามโรงพยาบาลตามสถาน รับเลี้ยงเด็ก
หรือหรือสถานรับเลี้ยงคนแก่อะไรอย่างเงี้ยครับ

บริจาคมาทุกบาททุกสตางค์ได้ใช้
แล้วก็ได้ถึงมือคุณหมอแล้วก็พยาบาลอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งดีถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็ก

แต่ว่าถ้าหลายคนทำร่วมกันมันก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ